พฤษภาคมนะคะเลือกตั้งผู้ว่ากทมและสกไทยรัฐทีวี
ก็พยายามที่จะนำเสนอการลงพื้นที่ของผู้สมัครเปิดเวทีดีเบต
อย่างผู้ว่าท้าดวนเมื่อสักครู่นี้ที่ได้ชมกันไปนะคะ
ทีนี้ค่ะวันนี้มันมีประเด็นที่เป็นข่าวที่ทำให้คุณชัชชาติสิทธิพันธ์
ที่เป็นผู้ลงสมัครรับเลือกตั้งผู้ว่ากอทมแล้วเป็นเต็งหนึ่งของทุกโพล

คือทางนายอัฐศิษย์กาญจนโอภาษได้ไปยื่นหนังสือค่ะ
ยื่นถึงพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิเตมียเวท
ประธานคณะกรรมธิการปปชของสภาผู้แทนรัษฎร
ขอให้ตรวจสอบคุณชัดชาติในฐานะอดีตวิศวกรที่ปรึกษา
ของสถาบันทรัพย์สินทางปัญญาจุฬาลงกรมหาวิทยาลัย
เกี่ยวกับการประเมินมูลค่าโครงการร้านค้าปลอดอากร
โครงการจัดกิจกรรมเชิงพาณิชย์
ว่ามีการกระทำหลีกเลี่ยงกระบวนการตามพรบ.
ว่าด้วยการให้เอกชนหรือดำเนินการในกิจกรรมของรัฐปี สองพันห้า
เพื่อช่วยเหลือแก่ผู้ประกอบการในสนามบินสุวรรณภูมิ

ถ้าจะนำเรื่องร้องเรียนเข้าสู่การพิจารณาของกรรมธิการทันที
อาจจะเกิดการได้เปรียบเสียเปรียบ
ทางกรรมธิการก็เลยเดี๋ยวจะขอนำเข้าที่ประชุม
เพื่อพิจารณาหลังเสร็จสิ้นการเลือกตั้งผู้ว่ากอทม.
คุณชัดชาติให้สัมภาษณ์เรื่องนี้ด้วยนะคะ
คือวันนี้คุณชัชชาติก็ลงพื้นที่หาเสียงเหมือนกับทุกวัน
คุณชัดชาติบอกว่ายินดีให้กรรมธิการปปชตรวจสอบ
เพราะถือว่าเป็นบุคคลสาธารณะ
แต่คุณชัดชาติบอกว่าให้ฟังตรงนี้ด้วยนะคะ
คือประเด็นนี้มันผ่านไปประมาณสิบเก้าปีแล้ว

แล้วไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องอะไรกับการประเมินราคาเลย
เข้าไปในฐานะวิศวกรที่ปรึกษาเท่านั้น
ปปชสรุปออกมาแล้วว่าไม่มีมูล

แล้วเรื่องนี้มันยุติไปตั้งนานแล้วตั้งแต่ปี สองพันห้า
ดังนั้นคำถามคือผู้ร้องเนี่ยมีเจตนาอะไร

ถ้าการกระทำดังกล่าวนี้ผู้ร้องนี้มีจุดประสงค์ทางการเมือง
หรือมันจะส่งผลต่อความนิยมของผู้สมัครลดลงเนี่ยนะคะ
มันจะถือว่าขัดต่อกฎหมาย

คุณชัดชาติบอกว่าตอนนี้กำลังให้ฝ่ายกฎหมายของตนเองนะคะ
ตรวจสอบถึงเจตนาของผู้ร้องในครั้งนี้ด้วยค่ะ
คือทางคณะกรรมธิการปปชของสภาบอกเดี๋ยวเสร็จ

ใช่ค่ะจะได้ไม่ส่งผลกับการเลือกตั้งผู้ว่ากอทม

แต่ในส่วนของผู้สมัครอย่างคุณชาติชาติบอกว่า

ตรงนี้เขาก็ถือว่ามันอยู่ในช่วงระหว่างการตัดสินใจ